ปัจจุบันนี้นะครับผู้บริโภคก็หันไปใช้บัตรแทนเงินสดเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าปัจจัยเรื่องของความปลอดภัยนั้นเป็นปัจจัยหลักทำให้ผู้บริโภคนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของพฤติกรรมนะครับ
รองรับนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยในการเปลี่ยนไปสู่สังคมไร้เงินสด
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณธิตภาสิริพิพัฒน์ครับ
กำลังจะกลายเป็นที่รู้จักของผู้ใช้บริการทางการเงิน เหมือนที่หลายคนคุ้นชินกับคำว่าวีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ด
พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายระบบชำระเงินใหม่เพื่อรองรับการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทยตามนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็พยายามผลักดันให้มีเรื่องระบบชำระเงินในประเทศเกิดขึ้น และที่สำคัญก็จะเห็นว่าการใช้บัตรเดบิตนะครับในการทำธุรกรรมต่างๆ ที่เป็นธุรกรรมในประเทศเนี่ย
ก็ควรจะมีการดำเนินการเฉพาะในประเทศอันนี้เป็นเกณฑ์เรียกว่าเป็นตัวกฎหมายที่ออกมา
และมีฐานลูกค้าบัตรเดบิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทำให้ผู้ใช้บัตรสามารถนำไปใช้จ่ายได้ใน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศ
โดยความปลอดภัยและความสะดวกจะช่วยกระตุ้นให้คนไทยชำระเงินผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น ลดการใช้ธนบัตรและเหรียญ
ค่าธรรมเนียมการใช้งานผ่านบัตรยังถูกกว่าระบบการชำระเงินอื่นๆด้วย
โดยมีผู้สมัครที่ใช้บริการระบบนี้แล้วประมาณ หนึ่ง ล้านคน